มีหนึ่งบุคคลเขาอยู่ต่างประเทศ

ก็คือคุณยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
ขณะที่พลเอกประยุจันทร์โอชาพร้อมภรรยา

ครองพดุงกรุงเกษมข้างธรรมเนียบ
บอกว่าเป็นตัวแทนของครอบครัวใหญ่

ขอให้ทุกคนนั้นหมดทุกข์หมดโศกหมดโรค
หมดภัยรายได้ดีขึ้นนะครับ

พร้อมกับนางนราพรจันโอชาภรรยา

บริเวณท่าน้ำริมครองพดุงกรุงเกษม
ข้างธรรมเนียบรัฐบาลนะครับซึ่งท่านนายกนี่ก็บอกว่า

ในฐานะหัวหน้าครอบครัวขนาดใหญ่

พร้อมกล่าวอธิษฐานขอให้ประชาชนคนไทย

มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี
งานทุกอย่างสำเร็จไปได้ด้วยดี พร้อมถือโอกาสนี้ขอขมาพระแม่คงคาด้วยนะครับ
และเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวครั้งแรกนะฮะของเพจประยุทธ์จันทร์โอชานี่
ปกติก็จะมีการโพสต์ภาพโพสต์ข้อความของท่านไปนะครับ มีการไลฟ์ยาวสักประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ
ตั้งแต่เดินลงมาจากตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล ก็มีทีมงานทำหน้าที่ไลฟ์ให้นะฮะ
มีคนเข้าไปชมเกือบครึ่งแสนนะฮะก็เข้าไปแป๊บเดียวคนก็เยอะมากนะครับ